เดี๋ยวพาไปหาอะไรอร่อยทานกันอีกเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ไปแบบนวดท้องกันมาแล้วนะคะ
สนุกสนานขำกันไปเรียบร้อยแล้วพาไปทานหมูสายพันธุ์ใหม่
หมูสายพันธุ์หมูพันตะไคร้
หมูพันตะไคร้สายพันธุ์ใหม่ยังไงอะ เอาไปดูสิ
นี่ค่ะหาก่อนว่าหมูพันตะไคร้อยู่ตรงไหนไปกันที่ตลาดนัดชุมชนหน้าอ่าวประจวบอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์นะคะ
ร้านนี้เป็นของนางประภาพรเทพาค่ะร้านกระปุกหมูพันตะไคร้
คือเป็นแม่ค้ามือใหม่ด้วยนะเพิ่งขายมาได้สองเดือนแต่ว่าโอ้โหลูกค้าติดอกติดใจมากนะคะ
สูตรเด็ดเคล็ดลับที่มัดใจลูกค้าก็คือการใช้หมูไร้มันสับละเอียด ผสมด้วยกระเทียมรากผักชีใบมะกรูดซอยพริกไทยหอมแดงตำตำตำคลุกเคล้ากันให้เข้ากัน
แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือแกงนะคะไม่ใช้น้ำปลาเพราะว่ามันจะทำให้กลบกลิ่นตะไคร้ไง
ที่สำคัญคือไม่ใส่แป้งเนื้อหมูล้วนนะคะหมักค้างคืนนะคะแล้วก็นวดด้วยมือให้เนื้อหมูเหนียวนุ่ม
จากนั้นก็เลือกตะไคร้ที่ต้นอ่อนๆนำมาล้างปอกเปลือกออกแล้วก็นำเนื้อหมูมากำกำกำขยำเป็นก้อนๆโปะไปบนตะไคร้นะคะ
อย่างที่เป็นที่มาของหมูพันตะไคร้นั่นเอง แล้วก็ปิ้งย่างแบบนี้
เอามาย่างต่อด้วยไฟอ่อนๆช้าๆนะคะด้วยถ่านอัดแท่งกะลามะพร้าวเขาจะใช้ถ่านอัดแท่งกะลามะพร้าวเพราะว่าไม่มีควัน
และทำให้กลิ่นมันหอมจนกระทั่งรสชาติของเนื้อหมูแล้วก็ตะไคร้เริ่มจะซึมเข้าหากันแล้ว
ก็จะได้รสซ่าเย็นของตะไคร้ไปด้วยราคาขายที่นี่ขายไม้ละสิบบาทเท่านั้นเอง
ขายต่อวันเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ ไม้

ทุกวันศุกร์และเสาร์ตลาดนัดชุมชน
เลียบชายทะเลหน้าอาวประจวบจ้า

ตะไคร้อ่อนก็กินตะไคร้ไปด้วยได้ใช่ไหม